นี่เรื่องของการติดโควิด สิบเก้า ไม่แค่ประชาชนทั่วไปทั่วไปแล้วนะครับ
ที่ตอนนี้ก็มียอดการติดเชื้อสูงขึ้นต้องบอกแบบนั้นนะครับ
จากการตรวจ เอ ที เค รองนายก รองนายกติดสองคนเลยครับคุณผู้ชมครับ
คุณอนุทินชาญวีรกูลก็ติดคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ก็ติด
ดูที่คุณอนุทินก่อนคุณอนุทินเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
กับผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศ
คือท่านไปประชุม ท่านไปประชุมสามัญประจำปีครั้งที่
ของสำนักงานองค์การนิทัศกาลนานาชาติที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับเพื่อจะ
นำนะฮะ ร่วมนำเสนอความพร้อมของประเทศไทยในการ
เป็นเจ้าภาพการจัดงานเอ็กซ์โปวาระพิเศษที่จังหวัดภูเก็ต
ในปี สองพันยี่สิบแปด แล้วก็ไปร่วมการประชุม
คณะกรรมการบริหารนะครับของ ทางด้านของ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน เสร็จภารกิจเสร็จปั๊บ
คณะผู้บริหารเดินทางกลับประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
นายอนุทินเนี่ยท่านปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนี่ นี่คืออาการแบบ ค่ะ
เริ่มต้นโควิดเลยนะฮะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วก็ระคายคอ
ผลตรวจ เอ ที เค ของท่านเนี่ยเป็นบวกฮะนะครับขณะที่
นายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขระบุว่า
รองนายกอนุทินนะครับตรวจ เอ ที เค แล้วก็พบว่าติดเชื้อ
จึงตรวจยืนยันด้วยระบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ผลเป็นบวกอีกครับ
คราวนี้ชัดเจนแล้วทีมแพทย์เห็นว่ามีอาการไม่มากนัก
จึงให้ดูแลรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านเป็นเวลาห้าถึงเจ็ดวันนะฮะ
ขณะนี้เนี่ยก็ได้รับยาโมนูพิราเวียนะครับท่านได้รับยานี้ด้วย
ส่วนการสอบสวนโรคคาดว่าได้รับเชื้อระหว่างปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศ
แล้วก็มีการพบปะพูดคุยสัมผัสมือกับผู้ร่วมประชุมจำนวนมาก
แต่เนื่องจากท่านได้รับวัคซีนครบตามจำนวนนะครับ
ก่อนเดินทางก็อาการก็เลยไม่เยอะสำหรับท่านรองนายกอนุทิน
นี่ท่านฉีดหกเข็มนู่นนะฮะหกเข็มหนึ่งสองเป็นอะไร
หนึ่ง สองเป็นซีโนแวค สาม สี่เป็นแอสตราเซเนกาเข็มห้าเป็นไฟเซอร์นะครับ
แล้วเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
คุณอนุทินเข้ารับวัคซีนเป็นเข็มที่หก
ก็คือไฟเซอร์ล่าสุดคุณอนุทินโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
ผลตรวจ เอ ที เค ก็มีขีดสีแดงแล้วก็แปะข้อความบอกว่า
ความห่วงใยของเพื่อนทุกท่านคืออีกขีดหนึ่งท่านทำให้เก๋
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านมาเปิดเผยบอกว่า
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ครับหลังจากไปปฏิบัติภารกิจที่ประเทศอังกฤษครับ
แพทย์ให้รักษาตัวเองตามขั้นตอนสาธารณสุขและเฝ้าดูอาการเจ็ดวัน
ค่ะ ส่วนระยะนี้นะครับยอดของผู้ติดเชื้อกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้ง
อย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้นนะครับยืนยันว่า
ไม่ได้เป็นผลมาจากการผ่อนคลายมาตรการการถอดหน้ากากอนามัยนะฮะ ค่ะ